ไปดูเรื่องราวของแมวอโศก

แล้วที่สำคัญก็เป็นเหตุการณ์ที่มันทำให้ธาตุแมวสะเทือนใจ
เพราะว่าแมวอโศกนั้นสิ้นใจในอ้อมอกของเจ้าของ
คุณผู้ชมมีคนที่ไปร่วมงานศพครั้งสุดท้ายกันเยอะเลยอะ เนี่ยครับ
แมวอโศกนั้นเป็นแมวที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในบรรดากลุ่มคนรักแมว

ความน่ารักของแมวตัวนี้มันน่ารักมาก
มีคนผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนไปถ่ายภาพไปเล่นกับมันไปโพสต์ภาพมันลงโซเชียลมีเดีย
จนทำให้มันกลายเป็นแมวเซเลปแมวชื่อดัง
พอมีคนถ่ายมากเข้ามากเข้าก็มีคนแวะเวียนไปหามากขึ้นมากขึ้น
จนเป็นสัญลักษณ์ประจำสถานีรถไฟฟ้าอโศกไปแล้ว

ต่อมาแมวอโศกถูกหมาไล่ขย่ำจนบาดเจ็บนะครับ
คนก็เสียอกเสียใจโอ้โหมันเจ็บมากเลย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนกลายเป็นแมวที่มีเจ้าของในที่สุด

กระทั่งแมวอโศกเริ่มป่วยหนักมากขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ไปรักษาที่โรงพยาบาลจนสิ้นใจเมื่อวานตอนหนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีนะครับ
ที่วัดน้อยนอกอำเภอเมืองนนทบุรี
เนี่ยครับก็มีบรรดาแฟนคลับเดินทางไปเลยนะ
แฟนคลับเดินทางไปที่วัดเยอะเหมือนกันนะครับไปร่วมพิธีดูสิครับ
เนี่ยฮะมีการวางดอกไม้ไว้อะไรแก่แมวนะฮะ
แล้วก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปสวดพระอภิษฐรรม
จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการเผานำกระดูกไปฝังที่น่านนะ
ก็เสียใจด้วยกับแมวอโศกเพราะว่ามีคนรักแมวธาตุแมวเขาก็เสียใจเยอะ
เพราะว่าแวะเวียนไปถ่ายรูปกับมันบ่อย
มันน่ารักมันเป็นสัญลักษณ์เป็นสีสันนะคะ